เฮ้ย ตีกันอีกแล้วเหรอ

เออแต่ว่างานนี้นะคุณผู้ชมนะ

เสียงคลื่นซัดสาด

ที่บอกว่าตีตั้งแต่หน้าเวทีออกมาที่หน้างาน

วันนั้นแหละเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับ

นึกว่างานทุ่งศรีเมืองมีมวยด้วย
ไม่ใช่ครับมันตีกันครับคุณผู้ชม
กลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มยกพวกตีกันอย่างดุเดือดครับ

ซึ่งเป็นงานประจำปีของจังหวัดอุดรธานี
เมื่อช่วงค่ำวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมา

เป็นแบบนี้อยู่ประมาณแค่นาทีเดียว

เพราะคนน้อยแยกย้ายแยกย้าย
จากนั้นหน่วยรักษาความปลอดภัยก็มาถึง
ชาวบ้านแล้วก็คนที่มาเที่ยวในงานยอมรับว่า

เพราะตั้งแต่มีการจัดงานมีเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน

แล้วก็มีมาตรการจัดการวัยรุ่นยกพวก

คืองานทุ่งศรีเมืองเนี่ย
ยังมีไปถึงเมื่อไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่

สอง โอ้โหดอก ไม่รู้เลย

ส่วนใหญ่บอกว่าเป็นแบบนี้เพราะว่า
อย่างนี้แหละเขาถึงไม่อยากจัดงานลื่นเริงไง

จะออกมาพูดตอนโดนจับได้ก็คืออะไรรู้ทัน

โอ้โหเป็นห่วงจริงงานทุ่งศรีเมืองครับจอมยุทธ์เยอะเหลือเกิน
นะชาวอุดรอย่าว่าผมผมว่าชาวอุดรหลายคนก็รู้สึกประหวั่นพรั่นพรึงเหมือนผมนี่แหละ

ตีในงานใหญ่ด้วยเนาะ ใช่
มันก็มีอยู่เท่านี้ถ้าเกิดว่าไม่ตีกันในงานประจำปีงานคอนเสิร์ตก็มาตีกันตรงป้ายรถเมล์ เออ